วันนี้ เจ็ด เมษายนก็ปิดรับสมัครสสบัญชีรายชื่อ

เช่นเดียวกัน กับแบบแบ่งเขตใช่ไหมฮะใช่ค่ะ

ก็ขึ้นรถแห่ปราศัยหาเสียงครับ
มีจังหวะหนึ่งเหมือนพูดชื่อพรรคผิด

โอกาสในการเปลี่ยนแปลงโอกาสในการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้วขอโอกาสพรรคเพื่อไทยไปเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ประเทศไทย เพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย คอนเทนต์ไม่

หรือเขากำลังจะเป็นการสื่อสารว่าเอ๊ะหรือจะมีการยังไง

เจ้าตัวก็ไม่รู้ตัวตอนนั้นน่ะ คือพอบอกว่าขอโอกาสให้เพื่อไทยในการเปลี่ยนแปลงประเทศ
ปั๊บคนบนรถที่ใส่เสื้อสีส้มหันมองหน้ากันเลยนะ

แล้วเจ้าตัวก็อ้าวไม่รู้นะว่าพูดผิด
แล้วเชื่อไหมฮะคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ไปลงในโลกออนไลน์กันเยอะมาก
เจ้าตัวต้องมารีทวิตแล้วบอกว่าพูดผิดนะครับ
ก็คือยอมรับว่าพูดผิดนะฮะ ค่ะ
ก่อนที่จะมาเปิดปราศัยย่อยร่วมกันกับนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์อดีตสสของพรรคครับ
ในเขตบางขุนเทียนฮะตลาดหน้าบิ๊กซีพระรามสอง
ชูผลงานในสภาของนายนัชชาที่ทำมาตลอด สี่ ปี
ซึ่งก็บอกว่าอย่าปล่อยให้สสมีคุณภาพหลุดมือไม่ได้รับใช้ประชาชน
ปราศัยเสร็จปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ
ยื่นสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งใบเลขท้าย ตรงกับเลขพรรคก้าวไกลที่ได้ก็คือ
แล้วบอกนายธนทรบอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เอาเงินไปขึ้นได้เลยใบนี้ที่เขาถืออยู่เนี่ยฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้เด็กจบใหม่เนี่ยอย่าว่าจะสร้างตัวเลย
แค่มีกินมีใช้ไปวันๆเนี่ยยังยากเลยอะ ลอง ฟังครับ อืม
ทีนี้คุณธนทรก็ให้สัมภาษณ์ถึงนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล
ของพรรคเพื่อไทยที่มีตัวเลขจนทำให้หลายคนว้าวมาก
ก็คือ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมฮะที่จะแจก ให้เนี่ยนะฮะ ค่ะ ใช่
ส่วนตัวก็อยากเห็นรูปแบบสวัสดิการที่ยั่งยืนมากกว่านี้นะ
ต้องต่อเนื่องแล้วก็ชัดเจนจึงจะสามารถทำให้คนออกแบบชีวิตได้
หากในอนาคตพรรคก้าวไกลมีส่วนร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
คงต้องมีการปรับหลายอย่าง นโยบายหลายอย่างที่พรรค
นำเสนอเป็นนโยบายที่ดีพรรคก้าวไกลก็พร้อมสนับสนุนครับ ถ้าเกิดว่ามีพรรคการเมืองที่ยึดมั่นในประชาธิปไตยและพร้อมที่จะต่อสู้
กับพลังที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
อย่างตรงไปตรงมาก็ไม่มีพรรคอนาคตใหม่

ว่าถ้าเกิดว่าพักเก้าไกลกับพักเพื่อไทย
มีโอกาสจับมือกันนี่จะเป็นโอกาสให้กับ
ประเทศไทยที่จะมีทั้งพลัง
และประสบการณ์ในการผลักดันประเทศไทย
กลับสู่ทิศทางที่เป็นประชาธิปไตย
โอ้โหพูดมาขนาดนี้นี่ไม่รู้ว่าส่งสัญญาณ
ถึงเพื่อไทยไหมหรือยังไงนะคะ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็พยายามมองแหละว่า
แต่ละคนเขาจะมีการร่วมหรือว่าเล็งจับมือกับใคร

นายวราวุฒิศิลปะอาชานะคะหัวหน้าพักชาติไทยพัฒนา
พร้อมด้วยนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา
และผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อ
ใช้รถบรรทุกตกแต่งเป็นรถหาเสียง
ระเวนพบปะพี่น้องประชาชนที่สุพรรณบุรี
ขอคะแนนเสียงบัญชีรายชื่อของพักนะคะ
ก็ใช้เส้นทางเริ่มตั้งแต่อนุสวรีพระท่านบริหารบรรหารศิลปอาชา
ไปที่อำเภออูทองอำเภอสองพี่น้อง
ใช้เส้นทางถนนสายสามสี่ศูนย์ไปที่อำเภอบางปลาม้า
แล้วก็สิ้นสุดขบวนที่อนุสวรีของคุณบรรหาร
ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นการหาเสียงวันนี้นะคะ
ก็บอกด้วยว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าจะทำสัญลักษณ์มือหมายเลขบัญชีรายชื่อพักยังไงดี

ต้องใช้มากกว่าสองมือนะครับ
ก็เลยไม่ใช้ดีกว่าเลยติดป้ายเอาง่ายๆดีครับ

ส่วนคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยครับ
ก็พานายสุพันธ์ มงคลสุธีนะฮะบินตรงไปสปปลาวครับผม
ขอเข้าเยี่ยมคารวะนายเพชรพรหมพิทักษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ที่เวียงจันทร์
ซึ่งกำลังส่งผลกระทบอย่างหนักกับประชาชนของพี่น้องชาวไทยนะฮะ
ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ รวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์เนี่ย
เขามีการจัดปลาใสใหญ่ครั้งแรกที่กรุงเทพค่ะ
ซึ่งรวมไทยสร้างชาติถือเลิกวันนี้นำโดยพลเอกประยุจันทร์โอชา
ก็ต้องบอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันในตอนนี้
แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติด้วย

ลุงตู่อยู่ไหน part two นะคะ
อะลองฟังหน่อยซิว่าเอ๊ะเนื้อร้องแตกต่างจากอันก่อนยังไง ลุงตู่เบอร์ยี่สิบสองนะพ่อแม่พี่น้องเบอร์ยี่สิบสองได้
ลุงตู่ เลือกลุงตู่ดูแลปากท้องนะพ่อแม่พี่น้องเบอร์ยี่สิบสองได้ลุงตู่
เบอร์ยี่สิบสอง อ่าจริง ๆ แล้วลุงตู่อยู่ไหนเนี่ยเวอร์ชั่นแรกเป็นการบอก
เพื่อคนจะได้ไม่สับสนว่าลุงตู่อยู่พักไหน
แต่เวอร์ชั่นสองนี้จริงน่าจะตั้งชื่อว่าเบอร์

ก็จะได้รู้ไงว่าอยู่พักไหนและได้เลขอะไร เออ

ก็อย่างที่บอกพอได้เลขพักเบอร์ยี่สิบสองมาปุ๊บ

พรรคก็เลยปล่อยเพลงลุงตู่อยู่ไหนเวอร์ชั่น
ขึ้นมาความยาว หนึ่ง นาที สิบแปด วินาที
ตอกย้ำว่าลุงตู่อยู่พักรวมไทยสร้างชาติ
และให้กาเบอร์ยี่สิบสองนั่นเองนะคะ
ส่วนบรรยากาศปราศัยใหญ่ของพักรวมไทยสร้างชาติ
ลานอัธจันทร์กลางแจ้งสวนเบนจกิติ

แนะนำผู้สมัครสอสอกรทมทั้ง สามสิบสาม เขต

แคนดิเดตนายกของพักขึ้นเวทีปราศัยเนี่ย
ประชาชนนี่คือตะโกนคอแทบแตกอะ

มีลูกอ้อนแล้วนะ เดี๋ยวนี้ อ้อนถามบอกว่าเหรอครับ เหรอครับ
รักแล้วรักเลยหรือเปล่า
แล้วก็มีการหยอกล้อประชาชนอย่างเป็นระยะระยะอารมณ์ดี
แล้วหลังเนี่ยเมื่อก่อนเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ย
สมัยที่เป็นนายกก็จะเรียกว่าผม

แต่ตอนที่เป็นแคนดิเดตนายกนี่เรียกลุง
ใกล้ชิดสนิทสนมอบอุ่นเป็นกันเอง
ก็ชูผลงาน แปด ปีว่ามีดีหลายอย่าง
พาประเทศรอดวิกฤตและพร้อมที่จะสานต่อ
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประเทศได้เร็วที่สุดจากโควิด สิบเก้า
เศรษฐกิจเองตอนนี้มีทีมเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง
จะแก้ไขให้ประชาชนมีกินมีใช้
สร้างพื้นที่เศรษฐกิจทุกที่ที่รถไฟฟ้าผ่าน

นี่ถ้าผู้สมัครถูกเลือกทั้งสามสิบสามเขตมาร่วมกันเนี่ยนะ
จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้แน่นอน
ขอให้เชื่อมั่นรวมไทยสร้างชาติ

ต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มีอนาคตไหม

แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าอยากให้รวมไทยสร้างชาติทำต่อ
สิ่งที่ลุงกับทีมงานทำแล้ว

ผมเป็นนายกมีแผนหารายได้สี่ล้านล้านบาท
ทำจริงไม่ขายฝันนะคะ เราเชื่อมกันได้แล้วล่ะ เราเชื่อมใจก็ได้ยัง เชื่อมได้แล้วนะ รักแล้วรักเลยหรือเปล่า เอาให้แน่นะเอาให้แน่นะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ทุกคน

เพื่อมาคุยกับผมเนี่ยนะ
จริงแล้วผมเป็นคนชอบคุยกับคนนะ

ผมไปเดินดูที่อุโมงที่หน้าวัดพระแก้ว
ใครสร้างอีกตรงนั้นน่ะ เออ ไอ้ลุง
กันนะเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์หรือเปล่า มองอนาคตไหม อนาคตคืออะไร
อนาคตมีลุงตู่ ลุงตู่อยู่ด้วยลุงตู่จะจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุด
เบอร์อะไรเบอร์อะไร ยี่สิบสองใช่ไหม เออ ยี่สิบสองนี่ใช่ไหม ยี่สิบสองนี่ใช่ไหม นั่นแน่มีหลายท่า

แล้วมือขวาก็ไม่ได้ใส่ ปลอกข้อมือพยุงแขนแล้วรักแล้วรักเลยหรือเปล่า

หลังการปราศัยเนี่ย ลุงตู่เขาพูดถึงความเสี่ยง
ก็มีการพูดถึงประเด็นนั้นด้วยเหมือนกัน
เขาบอกว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ย แต่มันมีเงิน สำรองอยู่ในคลังในงบ
คือบางประเทศเนี่ยอาจจะล้มทั้งยวงได้นะ
ธนาคารอาจจะล้มหมดได้นะ
เพราะว่าเงินดิจิทัลมันจับต้องไม่ได้
มันเกิดจากการตกลงซึ่งกันและกันและไม่มีตัวเงินจริง

ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติมีโปรเจกต์ใหญ่อยู่แล้ว
ที่จะนำเงินงบประมาณเข้าสู่ประเทศ
มาจากการทยอยลงทุนสร้างภาษีให้กับประเทศ
เกิดการจ้างงานเกิดประโยชน์โดยตรง
และโดยอ้อมในอนาคตต่อไปครับ
บริการอะไรก็แล้วแต่เขาเชื่อมโยงไปหมดพวกนี้ยอมรับกติกาตรงนี้ก็เห็นไหมล่ะบางประเทศก็ล้มไปทั้งยวงเลยแหละธนาคารนะเกินล้มหมดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ก็คือว่า วันเนี้ยที่

เพราะยังไงก็ตาม
จะใช้ การใช้เงินลักษณะใดก็ตาม
มันต้องมีเม็ดเงินจริงอยู่เสมอ
เอาไปดูประชาธิปัตย์กันบ้างนะคะ
วันนี้ปราศัยใหญ่เหมือนกันในกรุงเทพมหานคร
เรียกว่าครั้งแรกเลยก็ได้ที่ลานคนเมืองค่ะ
แน่นอนนำโดยคุณจุรินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพักนะคะ

รวมถึงผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานครของพรรคด้วย
วันนี้ไม่เห็นคุณอภิษฎมานะ
คุณจุลินบอกว่าสามวันก่อนเนี่ยจับสลากได้หมายเลขยี่สิบหก

เมื่อวานเนี่ยพักก็ครบรอบการก่อตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ปี

เรียกว่าเป็นสถาบันการเมืองที่ยั่งยืนที่สุดของไทยก็ว่าได้

ว่าจะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูลให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น
แต่มีข้อแม้คือจะไม่แตะหมวด๑และหมวด๒
ไม่ยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เพราะกฎหมายมาตรานี้ว่าด้วยการคุ้มครองประมุขของประเทศ
คุณชวนเองก็บอกเหมือนกันว่าถึงแม้โพลต่าง
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์อาจจะอยู่หลัง
แต่ส่วนตัวเนี่ยมองแล้วว่าคุณจุลินไม่ได้เป็นสองรองใครเลย

ก็อยากให้ประชาชนย้อนมามองดูหน่อย
พักการเมืองที่ตั้งมาเจ็ดสิบเจ็ดปี
ไม่มีพรรค อื่นที่มั่นคงและอยู่ได้ ยาวนานขนาด นี้ สาธารณสุข ผม เรียนพี่น้อง ว่า
ซึ่งนอกจากบนเวทีจะมีการปราศัยแล้วเนี่ย
มีการฉายภาพต้นไม้ประชาธิปไตยและโลโก้ของพัก
บนกำแพงสาราว่าการกรุงเทพด้วยนะคะ
สิ่งหนึ่งที่ผมขอกราบเรียนกับพี่น้อง
ที่เป็นจุดยืนของประชาธิปัตย์
ก็คือว่าประชาธิปัตย์จะไม่ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ
ที่ไม่ยกเลิกมาตรา
เพราะมาตรา ร้อยสิบสอง เป็นตัวบทกฎหมาย
ว่าด้วยการคุ้มครองประมุขของประเทศ

เขาก็ล้วนมีบทบัญญัติของกฎหมาย
คุ้มครองประมุขของเขาทั้งสิ้น
แล้วทำไมประเทศไทย
จะมีกฎหมายคุ้มครองประมุขของประเทศไทย

อีกหนึ่งพรรคแล้วกันนะครับพรรคเพื่อไทยนะฮะ ค่ะ
คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนเนี่ยนะครับ

เป็นหนึ่งในรายชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย

นั่งรถไฟครับจากสถานีวงเวียนใหญ่

ไปเดินช่วยผู้สมัครสสกทมเขตธนบุรีคลองศาล
พร้อมสำรวจบรรยากาศการค้าขายตลาดยามเย็นครับ
รับว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาเดินตลาดพลู
เห็นสภาพเศรษฐกิจในกรทมนะครับ
ไปเดินงานสัปดาห์หนังสือที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
นี่บรรยากาศที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ
โดยนายเศรษฐาเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบสาม ปีครับ
ได้นั่งรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย
เพราะว่าตั้งแต่มาเป็นนักธุรกิจเนี่ย
ก็เดินทางด้วยเครื่องบินแล้วก็รถยนต์

แต่วันนี้พอมาลองนั่งปรากฏว่าราคาตั๋วก็ถูก
ออกตรงเวลาสภาพก็สะอาดมาก

น่าจะทำประโยชน์ให้กับประเทศได้อีกเยอะ
แล้วก็บอกว่าลงพื้นที่ครั้งนี้
รู้เลยว่าประชาชนรอคอยนโยบายเงินดิจิทัลครับ
มีถามเข้ามาเยอะมากว่าจริงหรือเปล่าครับ
ผู้สมัครสส เขต

มาเมื่อไหร่ใช้อย่างไรนะครับ

ว่าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจ

ก็คือจะต้องทำจัดทำเรื่องเรื่องหนึ่งหนึ่งบาทเนี่ยให้ดีนะครับ
ผมว่ายังไม่ต้องคอยให้ให้เงินตกไปอยู่ในกระเป๋าหรอก
ถ้าเกิดประกาศแน่นอนว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ผมว่าเรื่องของการเร่งผลิตสินค้านะครับห้างร้าน ร้านค้าต่าง
เพื่อเตรียมรับวันแรกของการดรอปเหรียญ หนึ่งหมื่น บาทลงไป
คราวนี้ผมพาคุณมิ้นและคุณผู้ชมไปที่อุทัยธานีกันหน่อยครับ

มีผู้ช่วยหาเสียงคือคุณช่อพันนิกาใช่ไหมฮะ

คุณชาดาไทเศษผู้สมัครสสพักภูมิใจไทย
เขตสองอุทัยธานีพร้อมทีมงานไปดักพบ
ไปมอบกุหลาบแดงให้กับคุณช่อพันนิกาวานิชครับ

เขาไปหาเสียงกันที่ตลาดคลองถมอุทัยธานีครับ
ก็พูดคุยทักทายกันตามปกติ
แล้วคุณช่อก็บอกว่าวันนี้มาหาเสียงที่อุทัยธานี

ตำรวจตามทั้งวัน รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยมาก เหรอ

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะตามทำไมขนาดนี้
คุณชาดาก็บอกว่าผมเองก็ถูกตามเหมือนกัน

แล้ววันนี้มาให้กำลังใจทีมก้าวไกล
ก็เป็นมุมน่ารักระหว่างสองพรรคที่เขาค่ะ
มอบดอกไม้ให้กำลังใจแล้วก็ยิ้มแย้มให้กัน

นายชาดากล่าวทิ้งท้ายบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยเศษ
เขาก็นักข่าวนักข่าวบอกว่าแบบนี้นะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่อุทัยธานีนะครับ
ก็ปวกเขาก็จะขึ้นชื่อนะคุณชาดาเขาก็จะเป็นแบบ

ค่ะ ส่วนคุณอนุทินไปไหนล่ะวันนี้
นครสวรรค์นะคะนำทีมผู้สมัครทั้งหกเขต
ขึ้นเวทีปราศัยนะคะที่ลานสนามกีฬากลางจังหวัดค่ะ
ก็อ้อนขอคะแนนจากชาวนครสวรรค์ห้าพันคนนะ
ชูสารพัดนโยบายย้ำบอกภูมิใจไทยพูดแล้วทำ
อย่างการพักหนี้สามปีวงเงินไม่เกินหนึ่งล้านบาทนี่ทำแน่
แล้วบอกด้วยถ้าเลือกภูมิใจไทยเข้าไปทำงานเนี่ย
นั่นหมายถึงบ้านเมืองต้องการความปรองดอง
เพราะภูมิใจไทยไม่มีคั่วไม่มีสี
ทำงานกับใครก็ได้ที่หวังดีกับประเทศ
ย้ำ เลยว่า พร้อมจะเป็นแกน นำจัด ตั้ง รัฐบาลและ ผมจะ เป็น นายก เลขเจ็ดเอามาไว้ตรงกลางเป็น รูป หัวใจแล้ว ส่ง ให้คนนครสวรรค์ทุกคนจากพรรคภูมิใจเราไม่ชอบการทะเลาะกันเราไม่ชอบความขัดแย้ง เราไม่ว่าใครด่าใครด้อยค่าใคร ถ้าพรรคภูมิใจไทยเข้ามาสังคมต้องดีขึ้น
ถ้าพี่น้องเลือกพรรคภูมิใจไทยเข้าไปเยอะๆพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ไอ้ตีน้อยเบอร์เจ็ดคนนี้ของพี่น้องนครสวรรค์
พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
เบอร์เจ็ดภูมิใจไทยครับ